อันนี้คนเขาดูโอ้โหความรวยของท่านแหละ
นะครับเพราะว่าเครื่องบินที่ท่านนั่งมาเนี่ยนะมูลค่ากว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาท
นะครับไปส่องเครื่องบินส่องนาฬิกากันหน่อยนะครับการกลับมาเมื่อวานนี้ก็ถูกจับจ้องแหละ
มาลงที่ท่ากาศยานนานาชาติดอนเมืองนะครับ เครื่องบินเจ็ตลำนี้คุณผู้ชมเป็นเครื่องบินธุรกิจ สอง เครื่องยนต์
บินได้ไกลนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ไมล์ทะเล โดยไม่ต้องหยุดเติมน้ำมัน ครับ
มีเพดานบินสูงได้ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพัน ฟุตนะครับเหนือระดับน้ำทะเล
ในห้องผู้โดยสารนะครับมีพื้นที่กว้างขวางนะเห็นไหมยืนเดินได้นะ
นะครับโอ้โหสูงเกือบสองเมตรอะนะครับสูงเกือบสองเมตร
รองรับผู้โดยสารได้สูงสุด สิบเก้า คน สามารถแบ่งเป็นส่วนการทำงาน
ส่วนรับประทานอาหารส่วนบันเทิงพักผ่อนโอ้โหมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครัน
ส่วนราคาอยู่ที่นะครับประมาณเอาเอาเป็นเงินไทยเลยจะได้จะได้รู้อ่า
เข้าใจง่าย สองพันสี่ร้อย ล้านบาทเท่านั้นเองดอมนะฮะ ครับ โอ้โฮ
เหรออ่าเองเองหากเป็นมือสองอะมือสองดอมซื้อได้
มือสองน้ำแข็งซื้อได้ ต้องถูกลงมาเยอะเหมือนกันแหละ
ซื้อได้ซื้อได้ หนึ่งพันห้าสิบห้า ล้านบาทเท่านั้นเอง อ่า เองอีกแล้ว เออ
เพราะว่าได้รับการยอมรับจากวงการการบินและเป็นที่ต้องการในตลาดสูงนะครับ
ราคาขายต่อก็ก็ราคาดี สำหรับเครื่องบินเจ็ตลำแรกของนายทักษิณ ครับ
ถูกเรียกว่า Turkish Airlines นะครับแล้วก็ซื้อเครื่องบินเจ็ตลำใหม่มาอีก อืม อืม
ความหรูหลายังไม่หมดแค่นั้นนะครับไปดู นาฬิกาหน่อยนาฬิ กา นาฬิกา เอ
หน้าปัดบอกเวลาทั้งหน้าและหลังได้รับการยอมรับและถูกขนานนาม
ว่าเป็นนาฬิกาข้อมือที่มีความซับซ้อนที่สุดในโลก นะหมายถึงกลไกมันนะนะ ค่ะ
คือนาฬิกายี่ห้อนี้คุณผู้ชมขึ้นชื่อเรื่องความประณีต ในการสร้างกลไกนะครับครับ
การแสดงเวลาที่มันซับที่มันซ้อนนะครับแล้วก็หน้าปัดทั้งสองด้านเนี่ยนะครับ
ผลิตจากทองคำสิบแปดกรัตส่วนหน้าปัดอีกด้านสำหรับดูอ่า
ประกอบกับกระจกเนี่ยเป็นกระจกซับไฟอย่างดีนะครับ
รอยขีดขวนไม่ต้องห่วงไม่มีนะครับโดนอะไรกระแทกแรงไม่ควร
นะครับไม่เป็นรอยอ่าตัวเรือนเนี่ยครับใช้วัสดุเป็น
สเตนเลสสตีลนะครับขนาด สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตร
หนา สิบหกจุดหนึ่ง มิลลิเมตร นะครับผ่านการขัดแต่งอย่างดี ครับ
ประกอบเข้ากับสายหนังจราเข้ นะครับสายหนังจราเข้นะครับโอ้โห
สำรองพลังงานได้เจ็ดสิบสองชั่วโมงราคา โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนับนับหลักก่อนปั๊บปั๊บปั๊บ
คุณผู้ชมแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มีหลักสตางค์ แสนล้านแล้วนะ
ล้านแล้วสตางค์หรือเปล่า หนึ่งร้อยสิบสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่บาทครับ โอ้โห
ถ้าตัวเลขข้างหลังสามตัวผมมีตังค์ซื้อนะ ห้า ร้อยสี่บาทผมมีตังค์ซื้อ เออห้าร้อย สี่นะห้า ร้อยสี่บาทเนี่ย
นะคุณผู้ชมนะครับแต่ว่ายังไงอะนะครับ อันนี้คือตอนขึ้นเครื่องใช่ไหม
ขึ้นเครื่องตอนขึ้นเครื่องแต่ตอนลงเครื่องที่ดอนเมืองเนี่ย เปลี่ยนนาฬิกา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
ขาวนะครับแม่ก็คงใส่เข้ากับเน็กไทไหม อ๋อเออเนาะ
ให้เข้ากับเน็กไทยไหมหรือว่ามีมีเรื่อง
โชคลางอะไรยังไงหรือเปล่าไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ยูเรนัสมูลอะไรแบบนี้นะฮะ

ส่วนนาฬิกาของพี่นั้นเองสองคนก็เอาไปล้างขี้เกลือให้พี่นิดนึงเถอะ
อันนี้เป็นหนังตัวเงินตัวทองใช่ไหม

ครับผม ว่าแล้วว่าเรื่องประเด็นนาฬิกาคนต้องจับจ้อง
ตั้งแต่ภาพแรกที่แบบโพสต์